คุณผู้ชมมาดูความคืบหน้ากรณีคุณปุ๊กกี้ชาลาล่าที่ไป
ผัวพันยาเสพติดนะคะเมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่ก็นำตัวไป
ฝากขังที่ศาลเป็นผลัดแรกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
คุมตัวไปพร้อมกับสามีแล้วก็เพื่อนชาวไต้หวันนะคะ
พร้อมกับคัดค้านการประกันตัวเมื่อวานเนี่ยนักข่าวก็พยายามที่จะตะโกนถาม
ว่าคุณปุ๊กกี้คุณปุ๊กกี้จะฝากอะไรถึงครอบครัว

คุณปุ๊กกี้ก็เงียบนะคะนิ่งเฉยแล้วก็เดินขึ้นรถตู้แบบนี้ไปค่ะ
ตำรวจปรับปรามยาเสพติดคุมตัวนายหงเจิ้งอี้ชาวไต้หวัน
นายชนลวิทย์คีตาตระกูลแล้วก็นางสาว

ไปขออำนาจศาลฝากขังเป็นผลัดแรก
สารอาญาถนนรัชดาพิเศษ
หลังจากที่ถูกตำรวจปราบปรามยาเสพติด
ควบคุมตัวเพื่อสอบปากคำอย่างเคร่งครัด
เมื่อวานนี้นี่คือบรรยากาศของเมื่อวานนะคะ
นักข่าวก็พยายามที่จะรุมถามแบบนี้
นี่ค่ะคุณปุ๊กกี้เดินออกมาด้วยสีหน้าเรียบเฉย
ผู้ต้องหาทั้งหมดมีการเปลี่ยนเสื้อผ้า
ส่วนสื่อมวลชนค่ะมารอรอถามที่ปุ๊กกี้แล้วก็สามี
ว่าอยากฝากอะไรถึงสังคมบ้างมีอะไรฝากถึงลูกสาวหรือเปล่า
คุณปุ๊กกี้ก็ไม่ตอบคำถามสื่อ
แล้วก็รีบขึ้นรถตู้ของตำรวจที่มารอรับทันที
รวมถึงนายชนลวิทย์สามีก็ไม่ได้พูดอะไรกับสื่อมวลชนเช่นเดียวกันนะคะ

หงเจิ้งอี้ผู้ต้องหาชาวไต้หวันในข้อหาคือ
ร่วมกันมีวัตถุออกฤทธิ์ต่อจิตประสาทประเภทสองก็คือคีตามีน
ไว้ในครอบครองเพื่อขายโดยไม่ได้รับอนุญาต
มีวัตถุออกฤทธิ์ต่อจิตประสาทประเภทสองคีตามีน
ไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตก็คือ
ข้อหาครอบครองแล้วก็ข้อหาค้านั่นเองนะคะ
ส่วนคุณปุ๊กกี้แล้วก็สามีถูกแจ้งข้อกล่าวหาร่วมกัน
มีวัตถุออกฤทธิต่อจิตประสาทประเภทสองคีตามีน
ไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายโดยไม่ได้รับอนุญาต
และร่วมกันมียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่ง
ไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
ส่วนข้อหาเรื่องของการผลิตยาเสพติดนั้น
ตอนนี้ตำรวจบอกว่าอยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐาน
ส่วนการตรวจปัสสาวะคุณปุ๊กกี้แล้วก็สามีเมื่อวานนี้
พบว่ามีสารเสพติดอยู่ในปัสสาวะของทั้งคู่เป็นฉี่สีม่วง
ตำรวจไม่ได้มีการแจ้งข้อกล่าวหาดังกล่าว
เพราะว่าทั้งคู่นั้นมีข้อหาครอบครองยาเสพติด
แล้วก็มีอัตราโทษที่สูงกว่าอยู่แล้วนะคะ
ตำรวจได้มีการยื่นคำร้องขอคัดค้านการประกันตัว
ผู้ต้องหาทั้งสามคนเพราะเกรงว่าเดี๋ยวจะหลบหนี
แล้วก็อาจจะไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานได้
ทีนี้เราไปพูดคุยกับผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติด
พลตำรวจโทชินพัฒน์สารสินท่านบอกว่า
ได้มีการสอบปากคำคุณปุ๊กกี้อย่างละเอียด
ผู้ต้องหาก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี
มีอาการผ่อนคลายลงบ้างยอมรับว่า
ไม่ได้ทำเป็นครั้งแรกก่อนหน้านี้บอกว่าทำเป็นครั้งแรกใช่ไหม
เมื่อวานนี้ผู้บัญชาการตำรวจปรับปรามยาเสพติดท่านนี้แหละค่ะ

ว่าไม่ได้ทำครั้งแรกครั้งนี้ประมาณครั้งที่สองที่สามแล้ว
พอไปตรวจสอบเส้นทางทางการเงินพบว่า
หลัง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมา มีเงินทุนหมุนเวียนในบัญชีของคุณปุ๊กกี้เนี่ยหลัก สิบ ล้านบาท เป็นเงินที่ได้จากการทั้งค้ายาเสพติด แล้วก็งานที่ได้จากการทำงานในวงการบันเทิง แล้วก็ล่าสุดเนี่ยมียอดเข้าในบัญชีคุณปุ๊กกี้เนี่ยสักประมาณ เจ็ดแสน บาท
อันนี้เป็นยอดจากการค้ายาเสพติดนะคะ
ทีนี้ได้มีการตั้งคณะกรรมการตรวจสอบขยายผลการจับกลุ่มเครือข่าย
ยาเสพติดข้ามชาติแล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้อง
ไม่ว่าจะเป็นคนในวงการบันเทิงคนนอกวงการ
ส่วนจะมีดารานักแสดงเข้ามาผัวพันเกี่ยวข้องได้ด้วยหรือไม่
ผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดบอกว่า
คุณปุ๊กกี้ตอนนี้ยังคงให้การปฏิเสธไม่ได้ซัดทอดถึงใคร
ดาราชาย นักแสดง ดีเจ คุณปุ๊กกี้ยังไม่ได้มีการซัดทอดนะคะ
เพราะฉะนั้นตอนนี้บอกว่าตำรวจก็ยังไม่ปักใจเชื่อ
ยังคงขยายผลหาแนวทางสืบสวนสอบสวนต่อไปค่ะ
นอกจากนี้นะคะได้มีการประสานทางการไต้หวันติดตามตัว
ผู้ต้องหาชายชาวไต้หวันอีกหนึ่งคนที่ยังคงหลบหนีไป
ไต้หวันรายนี้มีรายงานนะคะว่ามีหน้าที่เป็นคนสั่งซื้อ
แล้วก็เป็นนายทุนมาดูของก่อนแล้วก็จะบินกลับไปในประเทศ
ส่วนผู้ต้องหาที่ให้การว่ารับว่ารับยาเสพติดมาจากย่านโชคชัยสี่
จากการตรวจสอบพบว่าเป็นชาวไทยแต่จะเป็นเครือข่ายในพื้นที่
หรือจะเป็นเพียงจุดนัดรับของตอนนี้ตำรวจอยู่ระหว่างสอบสวน
รวมทั้งเดี๋ยวจะไปตรวจสอบดาร์กเว็บก็คือเว็บมืดที่มีการอ้างว่า
มีการเผยแพร่วิธีการนำเบกิ้งโซดามาผสมเพื่อเพิ่มปริมาณยาสารเสพติด
เมื่อวานนี้ประเด็นนี้คุณปุ๊กกี้ก็ยอมรับนะคะ
ว่าได้มีการนำเบกกิ้งโซดาแล้วก็เกลือไปผสมลงในสารเสพติด
เพื่อเพิ่มปริมาณให้มีปริมาณมากขึ้นจะได้ขายได้

อย่างไรก็ตามตอนนี้ผู้ต้องหาแม้ว่าไม่ซัดทอดถึงใคร
เจ้าหน้าที่บอกเลยนะคะตอนนี้อยู่ระหว่างตรวจสอบขยายผล
ไปที่กลุ่มเพื่อนสนิทบุคคลใกล้ชิดสักประมาณ สามถึงห้า คน
ว่ามีส่วนเกี่ยวข้องเชื่อมโยงกับการกระทำความผิดนี้ด้วยหรือไม่
โดยเฉพาะดาราชายสามคนที่ตอนนี้มีปรากฏอักษรย่อมาแล้ว
สอเสือแล้วก็มีดีเจมด้วยแล้วก็มีดาราผู้หญิงด้วยนะคะเดี๋ยวต้องมีการขยายผลต่อ
เหมือนตำรวจพอจะทราบตัวแหละแต่ว่ายังไม่ขอเปิดเผยอะไร
เพราะว่ายังไม่มั่นใจว่าใช่หรือเปล่านะครับ